ไปกันอีกทีนึงเพราะว่าที่นี่มีต้นโพอายุยาวนานเก่าแก่กว่าห้าร้อยปี
โอ้โหใหญ่จริง นี่เห็นไหมบอกเลยไม่ธรรมดา
แต่ให้คุณสังเกตดีนะกิ่งก้านสาขาของต้นโพต้นนี้มันแปลกอยู่เหมือนกันนะ
กิ่งก้านใบเอ๊ะใบก้านกิ่ง เออคุณฟังเพลงสมัยเข้าค่ายเยอะอะนะ
ที่นี่ที่นี่คืออะไรที่ไหนบริเวณลานหน้าวัดลีตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ต้นโพต้นนี้สูงใหญ่นะขนาดรอบลำต้นประมาณห้าคนโอบ
ความสูงคือประมาณสักยี่สิบเมตรได้คุณดูค่ะห้าร้อยปีมันก็ต้องแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแบบนี้
ปกคลุมให้ร่มเงาไปทั่วบริเวณแต่สิ่งที่แปลกและเป็นที่ตะลึงแก่ผู้ที่พบเห็นก็คือ
ลำต้นเนี่ยแผ่กิ่งก้านโค้งงอออกมาคล้ายกับ

ชาวบ้านบอกเหมือนกับเซียนพญานาค

ดูดีคือส่วนที่คุณเห็นเนี่ยเหมือนแค่ส่วนเดียวเท่านั้น

ถ้าดูสองส่วนแบบออกมาคู่กันมันเหมือนเป็นงาช้างเลย
แล้วก็ดูที่ปลายยอดไงจะเริ่มเห็นเหมือนเสียญพญานาค
จินตนาการแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม
ถ้าดิฉันพูดไม่ได้ลบหลู่นะ
ฉันจินตนาการดิฉันเป็นนกกระจอกเทศ
กำลังลำแพน จริงเออจินตนาการสำคัญกว่าใดๆทั้งสิ้น
ว่านกกระจอกเทศหรือว่านกหางนกยูง
ไม่ใช่นกยูง เออเอาก็มองกันต่างกันานาว่ากันไป
แต่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันเหมือนเสียญพญานาคครับโผล่ออกมาเจ็ดเสียนอ่า
นั้นไม่แค่นั้น ยังมีการนำรูปปั้นเสียนพญานาคมาตั้งไว้ ยังไง
คือเทียบเลยเทียบให้เห็นเลย
นี่ไงนี่ไงเออคุณดูสิ คิดได้อย่างนั้นไหมล่ะ
เออถ้ามีมาวางเอาไว้แบบนี้ ก็จะพอจินตนาการออก
แต่สายตาดิฉันจินตนาการอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
นี่แหละเขาถึงบอกว่าตาใครตามัน ดูกันเอาเองแล้วกัน จริง
แต่ว่าให้คุณผู้ชมดูแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งต่อจากนี้ไปก็คือให้ผู้ชมคิดเอาเองว่า
คุณผู้ชมจะเสี่ยงทายจะลงทุนแบบไหน
จากการที่เห็นต้นโพต้นนี้คล้ายกับเสียญพญานาค

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปคิดไปวิเคราะห์กันเอาเองแล้วกันนะคะ
ตามความเชื่อว่าต้นโพศักดิ์สิทธิ์นี้
มีเสียญพญานาคนะ

ผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมเครียดแล้วนะ

กระดาษเต็มแล้ว